เดี๋ยวนี้ปืนมันหาง่ายนะคะคนที่ก่อเหตุรวมถึงข่าวที่เรานำเสนอ
มันก็เกี่ยวกับปืนมากขึ้นวัยรุ่นเนี่ยเข้าถึงปืนได้ง่ายขึ้น
ที่จังหวัดกาลสินค่ะมือปืนอายุสิบหกปีเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
ดักยิงเพื่อนรุ่นพี่อายุสิบแปดปีจากกรณีชู้สาวค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะคะจะเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
จุดนี้คือหน้าปั๊มน้ำมันขี่ผ่านไปฟุ๊บถนนอรุณประเสริฐค่ะ
ไปจ่อยิงนะคะหลังจากไปเจาะยิงนายนัทพงศ์อัครเสอายุสิบแปดปี
ที่ตำบลตาดทองในอำเภอเมืองยะโสธรกระสุนเนี่ยเฉียวท้องไปเลยนะ
คนที่ถูกยิงตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
สอบถามเพื่อนผู้บาดเจ็บชื่อว่าวรพล เล่าให้ฟังแล้วก็พาตำรวจไปชี้จุดด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายนัทธพงศ์ผู้บาดเจ็บซ้อนรถเพื่อนอีกคน
ไปชวนนายวรพลไปเป็นเพื่อน เมื่อไปถึงปากทางเข้าบ้านหนองแสง
ถูกวัยรุ่นหนึ่งในสองที่จอดรถจักรยานยนต์รออยู่ก่อนหน้าแล้ว
ชักปืนออกมายิงค่ะกระสุนเฉียวหน้าท้องในนัทพงศ์
แล้วก็พากันไปขอความช่วยเหลือจากปั๊มน้ำมันให้พาส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ก่อเหตุขี่รถตามมาเหมือนกันนะขับผ่านหน้าปั๊มเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็หนีเข้าไปเลยทางฝั่งเข้าเมืองยะโสธรค่ะ
เบื้องต้นสอบสวนตำรวจคาดว่าวัยรุ่นสองรายเนี่ย
จะมีปัญหากันเรื่องชู้สาวแล้วก็เกิดการทะเลาะกัน ในเฟซบุ๊กมาก่อน
ก็เลยนัดกันมาเคลียร์ปัญหาที่จุดเกิดเหตุก่อนที่มือปืนค่ะ
ยังไม่ทันได้ถึงจุดนัดเลยมาดักก่อนเลยดักรอยิงอีกฝ่าย
และตอนนี้ทราบตัวมือปืนแล้วนะคะอายุสิบหกปีเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งคาดว่าไม่นานนะคะจะจับตัว มาพูดคุยสอบปากคำเพิ่มเติมได้ค่ะ